มีคลิปเหตุการณ์ประทึกให้คุณผู้ชมได้ดูกัน

เฮ้ย

ช่วยช่วยหน่อยครับพี่ พี่พี่ขึ้นเลยตามเลยตามเลย ตามตาม

นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุนี้

ใช่ดูสิคือพ่อต้องวิ่งไปอุ้มตัวเด็กขึ้นมาเลยค่ะ

พ่อแม่ลูกกระเด็นไปคนละทิศละทางเลยครับ

โชคดีนะเหตุการณ์นี้คือไม่มีรถขับเร็วมาตามหลัง
และถ้ามีรถขับมาตามหลังนะอาจจะทับคนได้นะครับ

ก็ตรวจสอบเรื่องนี้หลังจากที่เห็นคลิปนี้
แล้วก็รู้ว่าเกิดขึ้นที่หน้าปากซอยรามอินทาสี่สิบ

ผู้สื่อข่าวของเราตามไปหาผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ
ก็คือนางปภาวีจีฮุมาผู้เป็นแม่ในคลิป

ขับรถมาด้วยความเร็วมาในเลนขวา
และอยู่ก็มาเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ของเธอ

ทำให้สามคนครับคือตัวเธอเองตัวลูกแล้วก็สามี

จากนั้นคู่กรณีนะขับรถเก๋งไปไม่สนใจใยดีเลยนะครับ

แต่ภาพในคลิปเห็นทะเบียนไม่ชัดเจน

และทางเขตบอกให้รอสามวันจึงจะอนุญาตให้ดูภาพได้

คลิปนี้คือได้จากพลเมืองดีที่เขาขับรถมาตามหลัง
แล้วเขามีกล้องหน้ารถพอดีใช่ไหมครับ

ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุก็ถามพี่มีกล้องไหม

เพื่อฝากให้ชาวเน็ตช่วยกันแชร์
และตามหาคนขับรถเก๋งยี่ห้อซูซูกิคันนี้

แล้วก็ให้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย

นะฮะอุบัติเหตุครั้งนี้โชคดีไม่มีผู้เสียชีวิต
แต่อุบัติเหตุที่เรานำเสนอไปเมื่อวาน
และมีคลิปด้วยลักษณะคล้ายกันแบบนี้เลยนะคุณ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์
ซึ่งมีแม่เป็นผู้ขับขี่เนี่ยฮะ
แล้วก็มีลูกอีกสองคนนั่งมากับเธอด้วย
เห็นไหมฮะคนที่นอนนิ่งไปคือผู้เป็นแม่
ส่วนลูกสองคนเดินกระเพกมา
ใช่ครับแล้วก็มีลูกตัวเล็กอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเป็นกรณีรถเก๋งสีดำชนรถจักรยานยนต์สีแดง
แม่เสียชีวิตคาที่ลูกได้รับบาดเจ็บสองคน
ตอนนี้มีคลิปใหม่ที่เพิ่งจะเผยแพร่จากกล้องติดหน้ารถ
เป็นวินาทีที่สามแม่ลูกกำลังจะเลี้ยวรถเข้าซอย

เป็นจังหวะเดียวกันที่รถเก๋งแซงขวาขึ้นมาด้วยความเร็วสูง
จังหวะนี้นะฮะจนพุ่งชนอย่างแรง
แล้วก็ทับร่างของผู้หญิงที่เป็นแม่จนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายป่าตันบ้านท่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
คนขับรถเก๋งคันสีดำคือนายจรรย์เอกโสวัน
รอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
และล่าสุดได้รับการประกันตัวออกไปที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
และที่น่าสะเทือนใจก็คือนางสาวถานินทาฉ่ำชื่นอายุ สามสิบสาม ปี
ผู้เสียชีวิตคืออยู่ในฐานะแม่ด้วย
อยู่ในฐานะครูของโรงเรียนดบรุณนิมิตร

เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสามคน
และตอนนี้คิดดูว่าลูกสามคนจะทำยังไง
ใช่เพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือสองคนได้รับบาดเจ็บแล้วนะคะ
แล้วก็ขณะนี้เด็กทั้งสามคนยังไม่มีญาติเข้ามาดูแลเลย
ส่วนความรับผิดชอบของรถเก๋งคู่กรณีนั้น
จ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายให้จำนวน สี่หมื่น บาทนะครับ
แต่ตอนนี้หัวจิตหัวใจของเด็กนะคุณนะ
ต้องเสียคุณแม่ไปแล้วใครจะดูแลเด็กทั้งสามคนต่อ